จากเรื่องถ่ายภาพแล้วนะคะเขาไปงานแต่งค่ะยืนโดเด่คนเดียวนี่แหละค่ะ
หลายคนก็บอกเหงาหรือเปล่าค่ะซึ่งอย่างที่ทราบไปนะคะ
คือด้วยความที่เขาทำตัวกุ้มกลิ่มแล้วเพื่อนชอบแซวนะคะว่าโสดจริงไม่โสดจริงอะไร
หลายคนก็เลยบอกว่าเนี่ยภาพเหล่านี้มีคนแอบถ่ายให้หรือเปล่า
คือท้ายที่สุดแล้วนะคะเมื่อวานวันก่อนนักข่าวเจอนะคะเจ้าตัวบอกเลยนะคะว่า
พี่ผมเอาขาตั้งกล้องตั้งถ่ายเองจริง
จะเป็นยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
กับประเด็นอะไรแบบนี้เราก็แบบไม่ค่อยอยากให้คนไปพูดเยอะเนอะ
ก็เขินนิดนึงอะไรอย่างนี้พี่ผมก็ขาตั้งกล้องอยู่

ใช่ กลายเป็นว่าเกรทอยู่คนเดียวแบบยาวนานมากอะ ใช่
ใช่แต่มีรูปมายาวนานมากเหมือนกันใช่ป่ะ นั่นแหละก็คือขาตั้งกล้องเลย ขาตั้งกล้องครับเรา
ภาพบ้าง เออ บางภาพแบบว่ากวาดอยู่ระเบียงนะใคร ขาตั้ง จริง
คือผมพูดจริงถ้าเกิดใครเห็นผมเวลาตั้งกล้องถ่ายตัวเองผมก็ขำตัวเองนะ

เชอรี่ไปช่วยถ่ายที่ภาพที่บ้านของคุณเกรท
น่าจะสะดวกนะดิฉันไม่เชื่อนะว่าคุณเกรทอะ
มีแค่วางขากล้อง อุ้ยยังไม่เชื่ออีกเหรอ?
คือมันมีบางมุมที่ไม่ใช่ภาพที่เราหยิบมาให้
เพราะว่าบางภาพน่ะนางลบไปจากไอจีแล้ว
หล่อแบบนี้น่าจะมีคนช่วยถ่ายรูปแหละ
อย่างมุมนึงที่แบบว่ากวาดอยู่ตรงระเบียงบ้าน

ซูมตาแตกไปแล้วในเงากระจกก็ไม่เจอใครนะแต่ว่า
หรือว่าแมวหรือว่าแมวแถวบ้าน

เออเขาบอกว่าขาตั้งกล้องก็ขาตั้งกล้อง

อืมนะคะคุณผู้ชมค่ะ